อย่างที่เราทราบนะฮะวงการลูกทุ่งหมอลำ ค่ะ
ราชาลูกทุ่งหมอลำของไทยพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะ
คุณอาพรศักดิ์ก็เสียชีวิตในวัยหกสิบเอ็ดปี ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ
วันนี้เป็นวันสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองนะฮะวันนี้มีคุณไม้พิรมพรนี่ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนหนึ่งนะครับ
วันนี้มาเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพจัดขึ้นที่บ้านที่หนองบัวลำพูนะฮะ
บ้านของคุณพรศักดิ์นะครับ คือคุณไม้เนี่ยบอกว่า พรศักดิ์ส่องแสงนี่คือครูต้นแบบของคุณไม้เลยนะฮะ
ตั้งแต่ตอนที่ก่อนเข้าวงการตอนเป็นนักร้องที่แบบไปประกวดก่อนก็เอาเพลงของพรศักดิ์ส่องแสงนี่แหละไปประกวดร้องเพลง
ณวันนี้เลยเกิด ความอะไรเสียอะไรอะไรของพี่พรศักดิ์อย่างมากนะครับ อย่างน้อยว่าก็เหมือนครูคนหนึ่งที่เราเองยึดเป็นแนวทางในการที่จะเป็นต้นแบบของศิลปินลูกทุ่งอีสาน
ก็มีผู้ที่มาร่วมแสดงความอาลัยใน วงการลูกทุ่งอย่างเอโอพจนาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังความรู้สึกหน่อยนะฮะ
พอรู้ข่าวก็แบบมันช็อกไม่คิดว่าเออถ้าแกเจ็บไข้ได้ป่วย
เราได้มาเยี่ยมมาพูดคุยสั่งลากันก็ไม่เป็นไร
แต่นี่ไม่มี ไม่มี สัญญาณอะไรตรงนั้นเลย
ไม่มีอะไรเลยเพราะแกแข็งแรง
มันชักปั๊กไปอย่างเดียวชักปั๊กแล้วไปเลยอะไรอย่างนี้
งงแบบคือมันรับไม่ได้หรอก
ใจคนมันรับไม่ได้แต่มันต้องยอมรับ
ว่านี่คือความจริง เขาคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ของศิลปินภาคอีสานต้นฉบับขนาดแท้นะ
แต่พี่ก็จากไปก็ไปเป็นเทวดาบนฟ้าแทน
สำหรับพิธีชะพนักกิจศพของพรศักดิ์สองแสง
จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่นาฬิกาที่วัดป่าศรีสว่าง
ที่บ้านมะขามตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
เป็นบ้านเกิดของคุณพรศักดิ์นะครับ
ทีนี้คือหลายคนเนี่ยมาร่วมแสดงความอาลัยกันได้
หลายคนไม่ได้มาเนี่ยแต่ว่าพวงหลีดเนี่ยเยอะมากนะฮะ
พวงหลีดที่ส่งมาแสดงความอาลัยเนี่ยเยอะมากนะครับ
คือถึงขั้นร้านดอกไม้ในพื้นที่แถวบ้านของคุณอาพรศักดิ์เนี่ย
คือความจริงมีอยู่สามร้านที่เป็นร้านใหญ่อีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านที่เล็กหน่อย
คือตอนนี้หมดสต๊อกนะฮะคือดอกไม้หมดสต๊อก
เพราะว่ามีคนสั่งพวงหลีดไปแสดงความอาลัยกับคุณพรศักดิ์ที่บ้านเนี่ยเยอะมากนะครับ
คือต้องไปสั่งจากพื้นที่อื่นเพิ่มเติมด้วย
แม่ค้าหรือว่าเจ้าของร้านดอกไม้ต่างๆบอกว่าโอ้โหก็ถือว่า เป็น เป็นการทำบุญอย่างยิ่งใหญ่ของคุณพรศักดิ์แม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ว่าทำให้เศรษฐกิจรายได้ของร้านดอกไม้บางร้านเขาบอกเขาจะเจ๊งอยู่แล้วนะ เจอช่วงโควิดเข้าไปเนี่ย คือแทบจะประกาศเซ้งร้านอยู่แล้วอะ อืม ค่ะ
แต่เนี่ยฮะช่วงนี้ก็มียอดสั่งซื้อพวงหลีดสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ร่วมหลักแสนบาทนะฮะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจจริงนะ
กับการจากไปของทุกทุกท่านเลยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ